ผู้ชมครับมีคดีพ่อเลี้ยงข่มขืนลูกเลี้ยง
แต่ว่าตัวพ่อเลี้ยงอ้างว่าลูกเลี้ยงสมยอม
สมยอมก็ไม่ได้นะฮะเขายังเป็นเด็กและเยาวชน
นี่แม่ของเด็กไปแจ้งขอความช่วยเหลือกับ
มูลนิธิปวีนาหงศกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับแม่เนี่ยอายุยี่สิบเก้าบอกว่าสามีของเธอ
ลูกสาวลูกสาวที่เป็นลูกติดของเธอนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในพื้นที่
แคมป์คนงานก่อสร้างแถววัดแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานี
คนก่อเหตุเป็นผู้ชายนะฮะ

ตำรวจสพนเสือหลังจากได้รับการประสานจาก
มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีก็ไป
ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้นะครับจากการ
สามีภรรยาคู่นี้เขามาทำงาน
ก่อสร้างที่วัดแถวพื้นที่ปฐุมธานี

แล้วลูกสาววัยสิบสามปีของฝ่ายหญิง
เป็นลูกของภรรยา
ของนายคนนี้นะเป็นลูกติดของภรรยา
ก็มาขออาศัยอยู่ด้วยก็มาอยู่กันที่แคมป์คนงานตรงนี้แหละเนี่ย
มีตรงมีเต็นต์มีที่นอนอยู่ตรงเนี้ย
หลังจากนั้นพ่อเลี้ยงวัยห้าสิบเอ็ดปี
ก็ได้ก่อเหตุ ข่มขืนกระทำชำเลาลูกเลี้ยงที่เป็นเด็กหญิงอายุสิบสาม
แล้วก่อเหตุหลายครั้งนะฮะแต่ละครั้งก็จะให้เด็กกินยาคุมกำเนิด

ความมาแตกก็คือเมื่อสามสิบมีนาคมที่ผ่านมาครับ
พ่อเลี้ยงคนนี้ก็ได้ใจมาเรื่อยไงนะฮะ
ก็ลงมือข่มขืนกระทำชำเลาเด็กหญิงคนนี้อีก
แต่คราวนี้ซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ให้ด้วย
โทรศัพท์ก็ราคาเกือบ สามพัน บาท
แล้วเด็กเข้ากรุงเทพมาหาป้า
ป้าก็เห็นว่าหลานมีมือถือเครื่องใหม่
ก็ถามหลานสาวว่าเออไปได้จากไหนมา
เค้นไปเค้นมาจนเด็กสารภาพว่า
พ่อเลี้ยงซื้อให้เพราะพ่อเลี้ยงมาทำแบบนี้กับหนู
ป้าก็เลยมาบอกแม่เด็กแม่เด็กรู้เรื่องก็เลยมาแจ้งความนะฮะ
พ่อเลี้ยงวัยห้าสิบเอ็ดปีคนนี้ถูกจับได้
อ้างว่าทำไปเพราะว่าเด็กสมยอม
พร้อมจะชดใช้กรรมนี่เขาบอกว่าอย่างนี้
นี่ฮะหลายครั้งหลายหนคนที่ก่อเหตุ

ความจริงแล้วเด็กกลัวหรือเปล่า
กลัวจนไม่กล้าที่จะร้องหรือว่าขัดขืนหรือไปบอกใคร

ยินยอมหรือไม่ก็ตามนะครับสำหรับนายคนนี้
แล้วก็ข้อหาพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
เสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจารย์
รวมทั้งข้อหาพาเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
ไปเพื่อการอนาจารย์แม้ผู้นั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
นี่ฮะ ข้อหาเยอะนะครับเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนเนี่ย